ผยบผู้ใหญ่บ้านฟิ ลขาดอืม

ทำไมอะทำไมไป แจ้งในกลุ่มอะเรื่องน้ำท่วมอะ ค่ะ

คือที่เขาแจ้งเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือ
แต่เรื่องนี้มีที่มาที่ไปดูคลิปเลย อะไรนายบัน เอานายบันทำอะ ทำอะไรนายบัน ใครแรงใครแรง ใคร มึงอะไรมึงยะ นี่มึงพิมพ์ มึงพิมพ์นี่ ใครเจอมึงเหรอ เจอมึง นี่เจอมึงนี่ นี่สักยานี่ ไหน น่ะโยน จะกุมไหน
ทำไมเดือดดานกันขนาดนี้เบิร์ตจะเล่าให้ฟังครับ

ตบเอาลูกบ้านแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าแม่โมโห

คือประมาณร้องเรียนว่าไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วม

มีคนพยายามห้ามผู้ใหญ่อย่าตบผู้ใหญ่อย่าตบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเกาะครก

สาเหตุเกิดมาจากลูกบ้านโพสต์ความคิดเห็นส่วนตัว

ว่าไม่ได้รับการดูแลเรื่องของน้ำท่วมจากผู้ใหญ่บ้านเลย

ลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายจนลูกบ้านได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดทีมข่าวไปหาความจริงที่หมู่สามตะบนเทพา

ไปพูดคุยกับนายสการิยาสาหลีอายุ สี่สิบเก้า ปี
คนนี้แหละลูกบ้านที่ถูกผู้ใหญ่บ้านตบนะฮะ
เขาเล่าทั้งหน้าช้ำเนี่ยครับบอกว่า
ธันวาคมที่ผ่านมาในหมู่บ้านมีน้ำท่วมใช่ไหม
ไอ้ที่น้ำท่วมใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปนี่
ที่เขาท่วมกันเต็มที่ นะที่สงขลาน่ะ ครับ
แล้วก็แจ้งไปบอกว่าบ้านเขาตกสำรวจนะ

ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนแคปข้อความดังกล่าวไปให้ผู้ใหญ่ดู
กระทั่ง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมคือมีประชุมเรื่องการคัดแยกขยะที่อบตเป็นคนจัดขึ้น
ขณะเขานั่งประชุมอยู่ก็มีอสมมาด่าเขามาตำหนิเขา
ว่าทำให้อสมเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
แล้วจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เรียกเขาไปพบ
พอไปพบผู้ใหญ่บ้านก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตามในคลิปนี้คุณผู้ชม
เขายืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้ท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่แจ้งไปว่าได้รับความลำบากเท่านั้น
แต่ช่วงที่เดินไปหาผู้ใหญ่บ้านเขาทั้งตบทั้งตีสี่ห้าครั้ง
แม้จะพยายามชี้แจงผู้ใหญ่ก็ไม่หยุด
แล้วก็ยังมีพักพวกของผู้ใหญ่บ้านมาตบซ้ำอีก
ขณะเกิดเหตุอสมก็อยู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็อยู่
แต่ก็ไม่มีใครห้ามนะหลังจากถูกตบแล้วก็เจ็บที่หูครับ
แล้วมีเลือดออกในหูด้วยหน้าก็บวมก็ช้ำ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพัก
นายสการิยาเชื่อว่าคุณผู้ชมฟังตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นชนวนเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่า ผู้ใหญ่บ้านโกรธเพราะว่านะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเห็นข้อความแค่บางช่วงบางตอนหนึ่งแล้วนะ นะฮะที่
ทำให้ผู้ใหญ่บ้านอาจจะเข้าใจผิด

อยู่คนละฝั่งกับผู้ใหญ่บ้าน
อยู่คนละฝั่งกับผู้ใหญ่บ้านนะ

เจตนาร้ายกับผู้ใหญ่บ้านเลยนะ

ว่าจริงเรื่องนี้พอฟังทางฝั่งพี่เขาแล้ว

เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาก็มีการชี้แจงค่ะ

ก่อนหน้านี้ที่เคยมีน้ำท่วมเนี่ยนะ

ได้ส่งของช่วยเหลือให้กับบ้านของนายสการิยาแล้ว

คือไม่ใช่กลายเป็นว่า
เขาบอกว่าตอนนั้นสักกริยาเดินมาหาผู้ใหญ่บ้านเอง

ก็เลยพยายามถามจะคุยจะเคลียร์กันนั่นแหละ ผู้ใหญ่บ้านก็ยอมรับว่าโมโหลงมือทำร้ายจริงๆ เออแล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาห้ามปราม เออแต่ว่าเรื่องนี้สุดท้ายเคลียร์ใจกันแล้วนะ อืมอ่า อืม